มีอีกหนึ่งคลิปไวรัลนะคะคุณผู้ชมหลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกเอ็นดูเอ็นดูค่ะ
หนุ่มน้อยแหลงใต้ระบายความอัดอั้นใจอุตส่าห์ปลูกผักบุ้งไว้เต็มแปลงเลยนะ
ตั้งใจว่าเดี๋ยวปิดเทอมนี่แหละจะเอาไปขายช่วยที่บ้านช่วงโควิดสิบเก้า
ที่ไหนได้วัวขโมยกินผักบุ้งเกลี้ยงแปลงเลยค่ะเลยต้องขออัดคลิประบายความในใจซะหน่อย
ครับเล่ครับง่ายคุ้มรู้นะครับ

เม็ดเลยครับเออเนี่ยอันนี้ อืม

เขาพยายามคิดที่จะช่วยครอบครัวอะไรอย่างนี้
อย่าให้รู้นะวัวใครจับแกงแจกชาวบ้านเขาหมดเลย
เออน้องคนนี้ชื่อว่าน้องฟารุสนะคะอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ

วัวฝูงใหญ่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบตัวของชาวบ้านระแวกใกล้เคียงเนี่ย
มาคุ้ยเขียกินผักบุ้งจีนที่กำลังจะเก็บได้อยู่แล้วเชียว
จะเอาไปขายจุนเจือครอบครัวช่วงโควิดสิบเก้าซะหน่อย
เห็นแล้วหลายคนต้องคิดถึงน้องเหนียวไก่เหมือนที่ที่ฉันคิดแน่เลย
จำได้ไหมตอนเหนียวไก่หายแล้วตามตัดคลิปตามหาเหนียวไก่
ที่น้องคนนี้ถูกขโมยไก่ย่างหน้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต้อง
คลิปตามหาว่าใครขโมยเหนียวไก่เข้าไป
สุดท้ายได้กินเหนียวไก่ฟรีใช่ไหม เออใช่

จริงแล้วพอคนดูคลิปน้องฟารุสเมื่อสักครู่นี้
วัวกินผักบุ้งเนี่ยก็เอ็นดูด้วย

ล่าสุดค่ะมีการส่งเมล็ดผักให้น้องปลูกใหม่แล้วนะ
ความหวังยังมีค่ะทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้นะคะฟารุสค่ะ

เห็นเนี่ยฟารุธกำลังเก็บผักบุ้งอยู่กับคุณปู่คุณย่าพอดีเลย
ไปคุยกับน้องฟารุสนะคะน้องก็เขินหน่อยเหมือนกันนะ
บอกว่าก็ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอม

เอาไว้กินเองด้วยสร้างรายได้เล็กน้อยให้กับครอบครัวด้วย

โกรธมากที่ผักบุ้งมันเสียหายหมดเลย
อยากจะบอกเจ้าของวัวให้ระมัดระวัง
อย่าให้วัวมาเที่ยวคุ้ยแปลงผักของคนอื่นบางทีมันเสียหาย
น้องยังฟ้องอยู่เลยนะอันนี้วันใหม่แล้วนะ
แต่น้องยังติดใจแหละไลฟ์ฟ้องโซเชียลอยู่ว่า
เนี่ยนะต่อไปนะใครพาวัวมาเดินไปเดินมาเนี่ย

เออซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ถามผู้ปกครองน้องฟารุสเนาะถามคุณย่าว่าได้ไปแจ้งความอะไรหรือเปล่า
คุณย่าบอกโอ๊ยไม่ได้แจ้งหรอกก็รู้จักกันทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ
ก็เคยให้ลูกสาวไปบอกเจ้าของวัวแล้ว
ทีนี้เราก็ถามไปเหมือนกันนะว่าจริงถ้าสมมุติว่าเราปลูกผัก
ใกล้คอกวัวแบบนี้อยากทำรั้วทำคอกป้องกันอะไรอย่างนี้ไหม
สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะนะคะ
ทางเจ้าของวัวก็พูดเหมือนกันพูดแบบก็ทำคอกป้องกันสิ
อย่างนี้เออสุดท้ายทีมข่าวเราเลยอุดหนุนซื้อผักบุ้งน้องฟารุสไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
แล้วก็พาส่งกลับบ้านบ้านน้องเนี่ยอยู่ห่างกับสวนผักประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรได้
ดูน่ากินนะผักบุ้งอะ ยิ้มแล้วดีใจแล้ว ดังเรียบร้อย
อยู่ใกล้เคียงไปอุดหนุนเขาได้นะที่สำคัญอย่าปล่อยให้วัวไปกินผักบุ้งน้องเขาอีก
คือร่วมด้วยช่วยกันแหละเออสองฝ่ายเนาะ